คุณผู้ชมฮะพี่วินจอดมอเตอร์ไซค์เอาไว้
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีคนมาขโมยเฉยเลยนะฮะ
แล้วคนขโมยเป็นเด็กลูกครึ่งวัยสิบสี่เท่านั้นเอง
ขี่มอเตอร์ไซค์ขับหนีไป
แต่สุดท้ายพี่วินอะไรเขาไล่ตามกันนะฮะ
ไล่ตามจนเด็กคนนี้ต้องทิ้งรถมอเตอร์ไซค์ที่ขโมยมา
แล้ววิ่งหนีสุดท้ายจนมุมเพราะอะไร

วิ่งไม่ไหวจนอาเจียนเลยคุณวิ่งหนีจนอ้วกอะคุณ

เพราะว่ายังเป็นเยาวชนอยู่อายุสิบสี่เท่านั้นเองนะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจสพเมืองพัทยาของชนบุรีนะฮะ
รับแจ้งเหตุนะครับว่าวินมอเตอร์ไซค
ก็คือนายเนรมิตคล้ายประยูนอายุ สี่สิบหก ปีนะครับ
ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปี
ที่ลักรถจักรยานยนต์ของเขาไว้ได้
ที่บริเวณริมถนนสายสองพัทยาตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงนะครับ

ที่เกิดเหตุก็พบพี่วินผู้เสียหาย
แล้วก็คนอื่นควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้
เป็นเด็กชายลูกครึ่งไทยอิตาลีอายุ สิบสี่ ปีเท่านั้นเองนะครับ

เป็นนักเรียนของเรียนแห่งหนึ่งในเมืองพัทยานะครับ
ก็นี่คุณเขาก็ก้มหน้าก้มตาเหนื่อยหอบ
แล้วก็มีอาเจียนออกมาก่อนหน้านั้นนะเพราะวิ่งจนเหนื่อยนะครับ

โอ้โหตอนนั้นนะผมก็จอดรถรอคิววิ่งส่งลูกค้า
อยู่ที่ปากซอยสายสองสิบสามนะครับ
และทีนี้เห็นเด็กคนนี้แหละเดินวนเวียนอยู่หลายรอบ
ก็โอ้โหตอนแรกก็สงสัยทำไมมาวนเวียนอยู่ในรถกับรถของเขานะ
แต่เขาก็ไม่ทันได้เอากุญแจออกเพราะอะไรคุณ
คือเสียบทิ้งไว้เพราะเขาก็อยู่แถวนั้น
แล้วก็รอจะไปส่งลูกค้าไม่ได้เดินออกจากวินเลย
ปรากฏเด็กชายคนนั้นขึ้นคร่อมรถจักรยานยนต์
สตาร์ทเร่งเครื่องออกไปอย่างรวดเร็ว
ตัวพี่เองเขาก็เลยนี่ขี่รถไล่ติดตามกันไป
เพราะว่ามีพี่วินคนอื่นก็ช่วยไล่ตามกันไปนะครับ
มาตามทันช่วงบริเวณถนนสองปากซอยเก้า
เด็กชายผู้ก่อเหตุทิ้งรถจักรยานยนต์แล้ววิ่งหลบหนีไป
วิ่งไม่ไหวฮะเหนื่อยหอบจนอาเจียน
แล้วก็ถูกควบคุมตัวไว้ได้นะครับ
มันก็ค่อยไปคว้ากุญแจบิดหนีออกมาเลย

มีพวกโบ๊ทเรียกให้เขาช่วยจับไว้ได้

ตำรวจก็ต้องควบคุมตัวไปดำเนินคดีต่อไปนะคุณนะ